พี่นางสิริพรกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม

กับอดีตสามีนะคะที่กุ๊กกิ๊กกันจนเตียงหักค่ะ

คราวนี้นะคะมีคนไปเห็นค่ะ

ไปเที่ยวกับพี่หนึ่งบางปูเรื่องมันอย่างนี้

ตกลงยังไงคะล่าสุดเลยค่ะ

พี่นางสิริพรนะคะซึ่งก็ได้เปิดใจ
กับบันเทิงไทยรัฐนะคะเป็นที่แรกเลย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

ภาพต่างไม่เห็นพี่โก้ไปด้วยนะ

จะไปด้วยกันตลอดนะคะก็ไม่รู้
จะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้ค่ะ